คุณผู้ชมครับสถานการณ์บริเวณฉนวนกาซ่าเนี่ยนะครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมาต้องบอกว่าหนักมากจริง

นะครับเนื่องจากว่ามีเหตุการณ์ที่ ระเบิดเนี่ยมันไปลงที่โรงพยาบาล

แล้วปรากฏว่าจำนวนผู้เสียชีวิตตอนนี้มากกว่าห้าร้อยคน
แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับตอนนี้ทั้งทางอิสราเอลแล้วก็ทางฮามาสนั้นพยายามจะยืนยันความบริสุทธิ์ของฝ่ายตัวเองนะครับ
เนื่องจากว่าทางฮามาสก็ยืนยันว่าการถล่มโรงพยาบาลนั้นเป็นฝีมือของอิสราเอล
แต่ว่าทางอิสราเอลยืนยันนะครับแล้วก็พยายามเอาคลิปเอาภาพเนี่ยมาเปิดให้ดูครับว่า ระเบิดที่มันไปลงนั้นเป็นระเบิดของฮามาสนะฮะที่พยายามจะยิงออกมาจากฉนวนกาซาครับ
แต่ปรากฏว่าทางจรวดมันไปตกอยู่ในจุดอื่นคือมันไปไม่ถึงบางจุดก็คือว่ามันโค้งแล้วมันก็ลงบริเวณใกล้เคียง
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือโรงพยาบาลขณะเดียวกันเนี่ยนะครับตอนนี้ความไม่พอใจของคนในหลายประเทศครับมีการชุมนุมประท้วงกันในหลายเมืองนะครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลภายในฉนวนกาซ่านะครับ ทางประธา
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางประธานภายในของอิสราเอลขอภายในของปาเลสไตล์นะครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางประธานภายในของอิสราเอลขอภายในของปาเลสไตล์นะครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางประธานภายในของอิสราเอลขอภายในของปาเลสไตล์นะครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางประธานภายในของอิสราเอลขอภายในของปาเลสไตล์นะครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางประธานภายในของอิสราเอลขอภายในของปาเลสไตล์นะครับ
แล้วก็อิสราเอลนั้นล้ำทุกเส้นต้องห้ามไปแล้ว
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางประธานภายในของอิสราเอลขอภายในของปาเลสไตล์นะครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางประธานภายในของอิสราเอลขอภายในของปาเลสไตล์นะครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางประธานภายในของอิสราเอลขอภายในของปาเลสไตล์นะครับ
อิสราเอลตอบโต้ครับบอกว่ากองทัพอิสราเอลนั้นไม่ได้มีส่วน
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางประธานภายในของอิสราเอลขอภายในของปาเลสไตล์นะครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางประธานภายในของอิสราเอลขอภายในของปาเลสไตล์นะครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางประธานภายในของอิสราเอลขอภายในของปาเลสไตล์นะครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางประธานภายในของอิสราเอลขอภายในของปาเลสไตล์นะครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางประธานภายในของอิสราเอลขอภายในของปาเลสไตล์นะครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางประธานภายในของอิสราเอลขอภายในของปาเลสไตล์นะครับ

ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางประธานภายในของอิสราเอลขอภายในของปาเลสไตล์นะครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางประธานภายในของอิสราเอลขอภายในของปาเลสไตล์นะครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางประธานภายในของอิสราเอลขอภายในของปาเลสไตล์นะครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางประธานภายในของอิสราเอลขอภายในของปาเลสไตล์นะครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางประธานภายในของอิสราเอลขอภายในของปาเลสไตล์นะครับ
ปาเลสไตน์ในตะวันออกกลางครับระบุว่ามีโรงเรียน
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางประธานภายในของอิสราเอลขอภายในของปาเลสไตล์นะครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางประธานภายในของอิสราเอลขอภายในของปาเลสไตล์นะครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางประธานภายในของอิสราเอลขอภายในของปาเลสไตล์นะครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางประธานภายในของอิสราเอลขอภายในของปาเลสไตล์นะครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางประธานภายในของอิสราเอลขอภายในของปาเลสไตล์นะครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางประธานภายในของอิสราเอลขอภายในของปาเลสไตล์นะครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางประธานภายในของอิสราเอลขอภายในของปาเลสไตล์นะครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางประธานภายในของอิสราเอลขอภายในของปาเลสไตล์นะครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางประธานภายในของอิสราเอลขอภายในของปาเลสไตล์นะครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางประธานภายในของอิสราเอลขอภายในของปาเลสไตล์นะครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางประธานภายในของอิสราเอลขอภายในของปาเลสไตล์นะครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางประธานภายในของอิสราเอลขอภายในของปาเลสไตล์นะครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางประธานภายในของอิสราเอลขอภายในของปาเลสไตล์นะครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางประธานภายในของอิสราเอลขอภายในของปาเลสไตล์นะครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางประธานภายในของอิสราเอลขอภายในของปาเลสไตล์นะครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางประธานภายในของอิสราเอลขอภายในของปาเลสไตล์นะครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางประธานภายในของอิสราเอลขอภายในของปาเลสไตล์นะครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางประธานภายในของอิสราเอลขอภายในของปาเลสไตล์นะครับ
เนทันยาฮูนั้นไปต้อนรับ

เหตุระเบิดที่โรงพยาบาลนี้นะครับเกิดขึ้นไม่นานหลังจากสับดัติงานบรรเทาทุกข์และช่วยเหลือผู้ลิภัยชาวปาเลสไตน์ในตะวันออกกลางครับ
ระบุว่ามีโรงเรียนในเมืองเอามากาซี่นะครับที่ชาวปาเลสไตน์กว่า๔๐๐๐คนนั้นใช้เป็นที่หลบซ่อนถูกโจมตีเช่นเดียวกันครับ
ผู้เสียชีวิตนะครับทั้งฝั่งอิสรา

ผลจากการสู้รบครับตลอด๑๑วันที่ผ่านมาวันนี้เข้าสู่วันที่๑๒แล้วการโจมตีของอิสราเอลมีชาปาเลสตายครับ

ในหน้าจอเมื่อกี้ขวาสุดก็คือในเขตเวสแบงค์นะครับตอนนี้มีการชุมนุมประท้วงหลายต่อหลายที่ในเวสแบงค์เองนะครับ
มีคนออกมาประท้วงที่คุณผู้ชมเห็นนี่หลากหลายประเทศมุสลิมอย่างเช่นที่กรุงเบรุตครับ

ที่นัคอนอิสตอนบู้ครับของประเทศตุรเกียร์ผู้ประท้วงพยายามบุกสถานกรงสูทอิสไลเอล
อิหร่านครับทางผู้นำอิหร่านบอกว่าเปลวไฟจากระเบิดสหรัฐอิสราเอลนั้น
จะกลืนกินอิสราเอลในไม่ช้าครับแล้วก็มีฝูงชนจำนวนมากรวมตัวกัน
บริเวณนอกสถานทูตในการประท้วงอิสราเอลที่จอแดนครับ
มีรายงานเช่นเดียวกันว่าทางสถานทูตอิสราเอลนั้นถูกกลุ่มคนบุกโจมตีครับ
ต้องมีการสลายฝูงชนด้วยแก๊สน้ำตานะฮะนี่เป็นผลพวงที่เกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชม
คูเกเต็นที่เกิดขึ้นหลังจากที่มีเหตุระเบิดที่โรงพยาบาล
การสอบสวนเรื่องข้อเท็จจริงก็ดำเนินต่อไปนะว่า
ตกลงแล้วเนี่ยระเบิดมันถูกยิงมาจากฝั่งใคร
แต่ว่าสถานการณ์ที่โรงพยาบาลตอนนี้คือหนักมากนะ
เขาบอกว่าหมอเนี่ยต้องมีการผ่าตัดคนไข้
ในเรื่องสงครามเพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับมนุษยธรรมด้วยนะคะ
แล้วประเด็นเรื่องของการโจมตีที่โรงพยาบาล
หลายคนก็กังวลว่าจะทำให้สถานการณ์ในตะวันออกกลาง
มันขยายความตึงเครียดไปอีก